จังหวัดระยองง้อกันอีกแล้ว
ฉุดกระชากลากถู
นี่คือเบื้องต้นของการง้อของผู้ชายคนนี้ครับ
โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมถามว่านี่แค่เบื้องต้นเหรอเบิร์ต
ใช่ ผู้หญิงคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ถูกผู้ชายที่จะมาง้อนะครับ
ฉุดกระชากลากถู

จนมาถึงหน้าร้านของเธอนะครับ
เอาคลิปนี้มาโพสต์บนเฟซบุ๊คส่วนตัวฮะ
ระบุข้อความบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมา
ตบตีบีบคอถือมีดจะฆ่ามาดักหน้าโรงงานนะครับ
ไม่ให้ติดต่อกับใครกลัวเธอจะหนีครับ
ทีมข่าวทักไปคุยกับผู้เสียหายครับ
ตอนนี้เนี่ยเธอไม่ได้อยู่ระยองแล้วหนีมากรุงเทพแล้วนะครับ
ถ้าไม่หนีก็ถูกแฟนตามล่าเธอใช้คำนี้
คือดีนะเธอบอกนี่คือการตามล่านะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมอดีตแฟนก็บุกมาหาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง

ยังส่งภาพร่องรอยบาดแผลที่ขาซึ่งเกิดขึ้นขณะที่
ฉุดกระชากลากถูนะครับให้ทีมข่าวดูด้วยแต่เธอบอก
โอ้โห ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์นะกลัวยังกลัวอยู่เลย
กลัวเขาจะตามมาทำร้ายอีกทีมข่าวเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนะครับ
มีเฟซบุ๊คที่คาดว่าน่าจะเป็นของแฟนของเธอ
คุณผู้ชมอยากดูไหมอันนี้นี่นี่นี่นี่มาแสดงความเห็นใต้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เธอว่า
เขาบอกว่ารูปเก่าขนาดไหนก็ขุดเอามาลงยอมใจจริง
และบอกด้วยว่าไม่ต้องลบเม้นต์คนดีอย่าเอาดีเข้าตัว
เอาความเป็นห่วงของคนที่เข้าไปดูไปเห็นคลิปก็แนะนำว่า
ให้เธอไปแจ้งความเอาไว้ก่อนเถอะนะครับ